อันนี้คนจุดพลุแล้วตกใส่บ้านเขาจริงนะคะแม้คนจะไม่ตายแต่ไก่ชนเขาตายค่ะ
โอ้โหจากไก่ชนเขาบอกไก่ชนผมกลายเป็นไก่ย่างไปเลยอะโอ้โหมันไหม้เกรียมแบบนี้ค่ะ
แล้วหูคนคนเลี้ยงไก่ชนอะเขาฟูมฟักมาอย่างดีอะตัวหนึ่งราคาเป็นหมื่นนะ
เอาไว้ชนด้วยนะเนี่ย เนี่ยนี่ไก่จริงนะคุณผู้ชมมันกลายเป็นแบบนี้เลย
แข็งเลยแบบขนไหม้หมดเลยอะ เออหนุ่มเมืองชนค่ะเขาบอกโหผมนี่เซ็งเลยอะเซ็งมาก
ตัวละเป็นหมื่นโดนไฟคลอกเป็นไก่ย่างหมดแล้ว นายระพินมัทุรสวัยสี่สิบปีเจ้าของเล้าไก่ค่ะ ครับ
โอ้โหหยิบซากไก่ขึ้นมาทีละตัวด้วยน้ำตาตกในเลยเขาบอกออกจากบ้านไปธุระแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
กลับมาถึงโอ้โหเห็นเล้าไก่ไฟไหม้พลึบเลยและเล้าเนี้ยเขาเลี้ยงไก่ชนแยกสุ่มเอาไว้แปดตัว
ครับ ไฟคลอกตัวเนี้ยตายไปหนึ่งตัวตัวนี้นี่หมื่นห้านะคะ โอ้โห
อีกตัวหนึ่งโดนไฟคลอกเหมือนกันเจ็บสาหัสตัวนั้นสองหมื่นค่ะ อืม
แล้วที่เหลืออีกหกตัวมันตกใจวิ่งตะเลิศหนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ยังหาไม่เจอเลย แปดตัวที่เลี้ยงแยกสุ่มไว้ ตายหนึ่งเจ็บสาหัสหนึ่ง
ตัวนี้คือตัวที่บาดเจ็บส่วนอีกหกตัวตะเลิศไปไหนไม่รู้เลยเขาบอก
ไอ้ตัวที่เตลิดไปเนี่ยนะตัวหนึ่งเจ็ดพันบ้างหมื่นบ้างเจ็ดพันไล่ไปถึงสองหมื่นห้าค่ะมีหลายราคา รวมๆแล้วเสียหายเป็นแสนอะก็ถามว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นอะพี่ทำไมอยู่ๆไฟไหม้ เขาบอกโอ้โหจะทำไมล่ะครับ อืม
คนที่เช่าหออยู่ใกล้นี่แหละจุดพลุฉลองปีใหม่
พอมันขึ้นฟ้าไปนะมันก็สวยดีจังหวะตกมันดันมาตกที่เล้าไก่ของผมนี่ไง
แล้วไฟมันก็ไหม้เพราะว่าเล้าไก่มันมุงด้วยย่าค้า
มันก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีตอนนั้นผมก็บังเอิญมาอยู่บ้านด้วย
มันก็ดับไม่ทันอะไฟลามทั้งเล้าเลยเขาบอกว่าเซ็งมาก
เสียใจมากไก่ชนทุกตัวเนี่ยเลี้ยงดูฟูมฟักอย่างกับลูก
แต่ละตัวราคาก็ไม่น้อยเลยมาเสียหายเพราะความสนุก
คึกขนองชั่วข้ามคืนแบบนี้เขาบอกเขาแจ้งตำรวจแล้ว
ฟ้องตำรวจแล้วตำรวจจะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดหอพักโดยรอบเลยว่า
พลุเนี่ยมันพุ่งมาจากทางไหนเขาบอกเขาจะต้องตามตัวคนจุดพลุให้เจอ
และให้มารับผิดชอบให้ได้ โอ้โห สงสารไก่เลยอะ